นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่หัวอกคนเป็นแม่นะ
ลูกชายวัยเจ็ดขวบเด็กปหนึ่งฟังชัดนะคะ
เด็กปหนึ่งของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลย
ถูกรุ่นพี่และเพื่อนสิบสองคนรุมเตะรุมตีรุมต่อย
หนักสุดคือ ไปรุมต่อยอวัยวะเพศของน้อง
จนตอนนี้น้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าต้องรักษากันยาวแหละค่ะ
แม่บอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วเล่ารายละเอียดถี่ยิบทั้งหมดให้ฟังนะคะ
แม่เล่าบอกว่าลูกโดนนักเรียนกลุ่มเดิม
กลุ่มเดิมแสดงว่าเคยทำลูกโดนนักเรียนกลุ่มเดิม
รุมทำร้ายร่างกายมาแล้วถึงสี่ครั้ง
ครั้งล่าสุดคือเกิดขึ้นวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองปลายปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้วคุณผู้ชมเหตุการณ์ยังไม่สิ้นสุดนี่
เดือนอะไรนะคะมีนาโอ้หลักเดือนแล้วนะคะ
เธอและสามีตอนนั้นบอกว่าเห็นคาตาเลย
เห็นกับตาขณะที่ขับรถผ่านโรงเรียนลูกชายกำลังถูกรุมทำร้าย
โดยมีรุ่นพี่และเพื่อนเจ็ดคนคุณผู้ชมเราทำกราฟิกให้ดูแบบนี้
โดยมีรุ่นพี่และเพื่อนเจ็ดคนถือท่อนไม้ถือไม้พลองลูกเสือ
รุมฟาดรุมตีไปที่น้องส่วนที่เหลือค่ะชกและต่อยลูก
ทั้งที่บริเวณหน้าอกและอวัยวะเพศพอพ่อแม่เข้าไปห้าม
เด็กกลุ่มนี้มันวิ่งหนีไปเลยค่ะหลังจากนั้นแม่บอกว่าไม่ยอม
คนเป็นแม่ทำไงไปแจ้งกับทางโรงเรียนให้ทราบเรื่อง
แล้วก็ไปแจ้งความให้ตำรวจลงบันทึกประจำวัน คุณแม่เล่านะคะ
ยอมรับว่า คือหลังเกิดเหตุเนี่ยวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสี่ธันวาคมหกสอง สามมกราคมหกสาม
มีการนัดประชุมหลายฝ่ายทั้งตำรวจครูพยาบาล
หน่วยงานสหวิชาชีพเนื่องจากว่าเด็กยังเป็นเยาวชน
ต้องมีสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วย มีหลากหลายหน่วยงานค่ะ
เข้ามาเป็นพยานและร่วมสอบปากคำผู้ปกครองเด็ก
เด็กที่ไปรุมทำร้ายน้องเนี่ยนะคะยินยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คนละ สองพันห้าร้อย บาท
แต่ก็ไม่มีใครเอ่ยปากคำว่าขอโทษฟังเสียงหัวอกคนเป็นแม่หน่อยค่ะ
เขาบอกว่า ค่ะไปไถเงิน ไปไถเงินเพื่อน
ที่จริงคือเพื่อนแต่งเรื่องว่าไปถ่ายเงินให้แต่งเรื่องโดนตีนะคะ
คือไปบอกปสองเด็กปหนึ่งห้องเดียวกันกับไปบอกปสองว่า
มาไถเงินเพื่อนแล้วก็ตบหัว แต่ที่พ่อแล้วยายและผอ.
ถามเด็กก็คือผมแต่งเรื่องให้โดนตีเองข้อหาผมหมั่นไส้
ข้อหามันไส้แค่นี้เหรอคุณครูค่ะ
ฝากด้วยนะดูแลให้ทั่วถึงนะคะ
คุณแม่ของน้องที่ถูกรุมทำร้ายร่างกายยังบอกด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้อาการของน้องคือคุณหมอนัดทำการรักษาโดยจะคลิปหนัง
ปลายอวัยวะเพศออกเพื่อลดอาการเจ็บปวดของน้อง
ตอนนี้น้องค่ะนอนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสามารถกลับไปเรียนหนังสือได้ตามปกติเมื่อไหร่นะคะ
วอนขอร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาให้ความเป็นธรรมกับเธอหน่อย
แล้วขอให้เด็กที่ก่อเหตุได้รับโทษ
เพื่อหลาบจำไม่ไปก่อเหตุซ้ำกับคนอื่นอีกนะคะ
คุณแม่ใจเย็นนะคะเดี๋ยวเราตามเรื่องนี้ต่อให้นะคะ
ไม่อยากให้เกิดพฤติกรรมการเรียนแบบที่นำเสนอข่าว
ประสงค์ไม่ได้อยากให้เกิดพฤติกรรมการเรียนแบบ
ดูไว้เราอยากตามเรื่องต่อให้นะ
แล้วก็ครอบครัวของเด็กคนอื่นเนี่ยดูแลอบรมสั่งสอนกันด้วยเนี่ยนะคะ